พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เขาบอกว่าเขางงเกิดอะไรขึ้นคะ

ทุบทำลายทรัพย์สินมาตะโกนด่ามาข่มขู่มาอาฆาตด้วยนะ

คนในครอบครัวเขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านดีกันอยู่เลย

แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ยอมรับนะว่าเคยมีปัญหากัน
แล้วเพื่อนบ้านที่มาก่อเหตุเนี่ยพยายามทำแบบนี้สามครั้งแล้วนะ

นับถือกันเป็นพี่ชายด้วยแล้วมาทำแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อสีเหลืองอยู่หน้าบ้านนะคะ
นั่นอยู่ที่นอกกรงรั้วนะคะ
ตะโกนเข้ามาพยายามที่จะมาด่ามาด่าทอ

นี่ไงเขาเรียกว่าอาฆาตข่มขู่นะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหมู่ที่ หก ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตะโกนด่าทอผู้เสียหายพร้อมกับทุบตีกระจกท้ายรถกระบะ
แตกเสียหายทั้งบานเลยนะคะ

ด่าทอทำไมต้องมาทำลายข้าวของเนี่ยค่ะคุณผู้ชมความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
กระจกหลังรถกระบะค่ะมันแตกทั้งบานเลย
ก็คือรถมันจอดแล้วประตูก็ปิดอยู่
แต่ทีนี้รถคันนี้มันติดประตูอยู่พอดี
เขาก็ทำลายได้แค่ของที่มันอยู่ติดกับประตูนะคะ

ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
โดยในที่เกิดเหตุนอกจากจะพบว่า
กระจกรถถูกทุบเสียหายแล้ว
มีตู้ใส่จดหมายถูกเอามาทิ้งไว้
มีแท่งเสาปูนตกอยู่ด้วย
ซึ่งก็คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้สองอย่างนี่แหละ

ผู้เสียหายก็คือนางสาวนัทธามีรวบรวมอายุ สี่สิบเก้า ปีบอกว่า
ผู้ชายคนที่สวมเสื้อสีเหลืองแล้วมาก่อเหตุอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย
ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน

นับถือเป็นพี่ชายเลยก็คือสนิทกันมากเนี่ยนะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่รู้ไปโกรธไปเคืองมาจากไหน
ระยะหลังมาหาเรื่องบ่อย
มาก่อเหตุทำร้ายร่างกายสามครั้งแล้วนะคะ
คือมีตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงเดือนมีนาเอาน้ำกรดมาสาดที่หน้าบ้าน
แต่เคราะห์ดีตอนนั้นไม่มีใครเดินออกไปหน้าบ้านนะคะ

กลัวว่าผู้ชายอดีตเพื่อนบ้านแสนดีคนนี้
จะมาทำร้ายร่างกายกลัวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เขายังข่มขู่อีกนะข่มขู่อย่างต่อเนื่อง
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาก่อเหตุทำร้ายร่างกายอีก

บอกว่าไปติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อย
เพราะว่าไปทำลายทรัพย์สินของเขา
เอาละอย่างน้อยเรียกมาคุยเรียกมาเจรจากลายเกลี่ย

ก่อนที่จะเกิดอันตรายกับคนในครอบครัว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคือบาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่ามันเสียชีวิตขึ้นมามันเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้
เพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ

ชายคนดังกล่าวได้ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
คือไปทุบกระจกหน้ารถกระบะแตกเสียหายค่ะ

ตำรวจเขาก็จับกลุ่มตัวขึ้นรถดาโล่ของตำรวจไปแล้วนะคะ
พอตำรวจไปสอบถามผู้ชายคนนี้เนี่ย
แว่นตาสีดำเสื้อสีเหลืองนั่งอยู่อย่างนี้นะคะ
พยายามสอบถามว่าไปทำเขาทำไม

ก็พูดจาวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะว่ามีอาการทางจิตด้วยหรือเปล่านะ